เราจะไปดูสถานการณ์น้ำที่อุบลรัชธานีนะครับรวมทั้งการเตรียมพร้อมรับมือ
หลังจากมีคำประกาศเตือนว่าพรุ่งนี้จะมีมวลน้ำไหลผ่านพื้นที่นะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสุรินทิพย์ครีบเขียว
รายงานมาจากจังหวัดอุบลรัชธานีครับ
ค่ะหลายพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำมูล
ตอนนี้นะคะได้ถูกน้ำท่วมเกือบทั้งหมดแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ
ก็คืออำเภอพิบูรมังสาหารซึ่งทีมข่าวเองก็ได้ลงพื้นที่นะคะ
ไปพบว่ายังมีอีกหลายหมู่บ้านนะคะที่ใช้ชีวิตแบบติดเกาะค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมกับมูลนิธิปอเต็กตึงล่องเรือตามแม่น้ำมูล
ไปที่บ้านวังแคนตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหาร
สำรวจความเดือดร้อนและนำอาหารสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปมอบให้กับชาวบ้าน
เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้นะคะได้ถูกน้ำท่วม
ส่วนบ้านที่ไม่ได้ถูกน้ำท่วมนะคะก็ไม่สามารถเดินทางออกไปไหนได้ค่ะ
นายดำรงสุวลักษณ์อายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ ทั้งบ้านและที่ดินทำกินได้ถูกน้ำท่วมทั้งหมด
เขาบอกว่าก่อนที่น้ำจะท่วมนะคะเขาเพิ่งใส่ปุ๋ยในนาเสร็จเพียงห้าวัน
และที่สำคัญคือเขาทำนาคนเดียวไม่ได้จ้างใคร นอกจากนี้นะคะ
นายดำรงได้พาทีมข่าวไปดูบ้านซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ
ส่วนพื้นบ้านตอนนี้นะคะก็เต็มไปด้วยน้ำแต่เขาก็ยังไม่ย้ายออกไปไหนค่ะ
แล้วคุณลุงอยู่ยังไงเขายังอยู่ในบ้านนี้อยู่เหรอ
ผมอยู่คนเดียวครับลูกผมก็อยู่ต่างจังหวัดหมด
ลุงอยู่ยังไงยกของขึ้นบนที่สูงหรือยังไง
ผมก็ต่อขาแค่ขาขาที่นอนขาเตียงนะครับต่อขึ้นที่สูง
หน่อยครับ ครับเพราะต่อให้สูงขึ้นแล้วก็อยู่ตรงหน้าต่างนะครับ ขึ้นบนที่สูง
แต่นี่เดินเข้าออกไม่ได้เลยใช่ไหม เกาะเลยใช่ไหม ไม่ได้ เป็นเกาะเลยครับ
ด้านนายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า
ตอนนี้นะคะก็พยายามผลักดันน้ำให้ลงแม่น้ำโขงให้ได้มากที่สุด
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ขณะเดียวกันก็ได้จัดเจ้าหน้าที่แบบเคลื่อนที่
ให้ไปดูแลชาวบ้านที่ไม่ได้อบพยพออกมา
พร้อมกับจัดตั้งศูนย์อพยพหลายพื้นที่
ทำให้ตอนนี้นะคะทางจังหวัดต้องการห้องน้ำเคลื่อนที่
โทรโคงและวิทยุธานิน
เพื่อให้ชาวบ้านได้ติดตามข่าวสารอย่างทั่วถึงค่ะ
สำหรับการเดินทางระหว่างอำเภอวารินชำราบและอำเภอเมืองนะคะ
ที่บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตย
ในช่วงเช้าจนถึงเย็นนะคะก็มีชาวบ้านจำนวนมาก
ยืนต่อแถวรอขึ้นรถของทหาร

ก็จะมีจิตอาสานำจักรยานยนต์ส่วนตัวมารอรับส่งโดยไม่คิดค่าบริการ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่โรงเรียนสั่งปิดค่ะ
ส่วนเส้นทางบายพาสเลี่ยงเมืองจากอำเภอวารินชำราบไปที่อำเภอเมืองตอนนี้นะคะ
จากสี่ช่องทางจราจรได้ปิดเหลือสองช่องทางจราจร
โดยเฉพาะบริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี
ซึ่งตอนนี้นะคะน้ำได้เอ่อท่วมผิวถนนหน้าห้างแล้วประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
แต่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติพร้อมกับเปิดพื้นที่ให้กับผู้ประสบ
ภัยนำรถยนต์เข้ามาจอดภายในศูนย์การค้าได้ เพราะมีความสูงกว่าพื้นถนนกว่า สาม เมตรค่ะ
สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด ตอนนี้นะคะ ปริมาณน้ำอยู่ที่ สิบ เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่งชะลอตัวมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วแต่ก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
จากช่วงสายของวันพรุ่งนี้น้ำมูลจะไหลสูงสุดอีกครั้งหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ขอบคุณคุณสุรินทิพย์นะครับ